เหตุการณ์ต่อไปคุณค่ะต้องลุ้นตามกันเหมือนกันนะ
แต่ลุ้นเรื่องอะไรยังไงงั้นตามไปดูเลย
คุณคิดว่ายังไงดิฉันถามทีละคน
คุณชนะก่อนคุณคิดว่ายังไงคุณเห็นคลิปนี้
ผมเห็นคลิปนี้ผมคิดว่ามันน่าจะไม่รอดแล้วนะ

ส่วนฉันเนี่ยนะต้องร้องเพลงฉันมาทำอะไรที่นี่
บางทีนะถ้าดิฉันเป็นงูอะ
ฉันก็คิดว่านี่เกิดเป็นงูทำไมเนี่ย
นั่นน่ะสิ เป็น ปลา ซะยังดี กว่าโอ้ยอ ยู่ในฝูง ปลา

คิดอยู่ว่าเอ๊ะตกลงงูจะรอดจากน้ำมือของปลาไปได้หรือไม่
จริง คุณ งู งู น้ำนะมันก็ว่ายอยู่ในฝูงปลาใหญ่อะงูก็งู เถอะนะ เจอปลา เป็น ฝูงอะ
แล้วปลาอาจจะคิดว่านี่คือหนอนไส้เดือน

อร่อยติดใจอยากกินอีก
ที่น้องเนี่ยไหว้อยู่ในบ่อปลาที่เยอะขนาดนี้
นับว่าโชคดีแหละมั้ง
ที่มันหวังว่าน้องจะรอดปลอดภัย
และไม่กลายเป็นอาหารปลาซะก่อนนะคะ
ลุ้นแทบตายยังไงก็ขอบคุณคลิป
ตกลงมันจะรอดไหม ไหนมันก็รอดแล้วก็ยินดีกับมันด้วย
ถือว่ามันยังมีบุญนะ ผมไม่มีผมไม่มีผ่านผ่านผ่านผ่านไป แล้วคุณจะพูด